แอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด

ดีคุณผัดไทยค่ะ สวัสดีคุณพี่ผัดด้วยนะคะ สวัสดีจ้ะแองจี้ดังใหญ่แล้ว
นะ สวัสดีครับแม่

เพราะว่ามีคนดีเอ็มมาหาแม่นะ
แล้วก็พูดแต่ว่าแทนที่จะทักพวกเรานะ

จัดเรื่องหนังเรื่องอะไรวะที่ได้ร้อยกว่าล้านอะ

เรื่องร้อยกว่าล้านที่มีกระเทยกระเทยวิ่งหนีผี

แองจี้นะ พี่พศเห็นชวนหนูไปเล่นเลยแม่

ไม่มีแม่เพราะว่าเคยเจอครั้งหนึ่ง
นัดไปถ่ายพี่พศอะนัดหนูไปตั้งแต่ห้าโมง
แม่ โอ้อีกวันหนึ่งอะ จำได้เลยป้นนายะในโรงพยาบาลวิ่งอยู่นั่นแหละ แล้วถ่ายกี่โมง ถ่ายอีกวันหนึ่ง
ไม่ไม่แต่เดี๋ยวนี้พจน์อานนท์เปลี่ยนไปแล้วตรงต่อเวลาเธอเพราะว่าค่าคิวไงเธอ
ค่าคิวมันออกเอง ไม่ได้ ช่วงนี้ไม่ได้ต้อง
แต่เขาเขาจะแบบว่าคิดบทสดนะ เขาจะแบบมันจะทำให้ทันสมัยไง
เคยไปสัมภาษณ์พี่พศอยู่พี่พศบอกว่าเป็นแบบนั้น
คิดบทสดแต่ว่าเขาคิดภาพไว้อยู่ในหัวหมดแล้ว

เมื่อก่อนโอเคนะยิ่งตอนที่วุ่นวือเรื่องผู้ชายนะ
อย่าไปเลยแม่โทรหาผู้ชายสุดฤทธิ
แองจี้รู้ทุกอย่างเลย จริง ไปดูเรื่องนี้เอาละ เราลืมไปเลยนะ
เรื่องโควิดว่าผู้ติดเชื้อยังเป็นหลักหมื่นอยู่นะ
ขึ้นมาค่ะ ใช่ขึ้นมาวันนี้เนี่ยนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ราย
ก็ขึ้นมาจากช่วงแบบว่าสองสามวันนี้ตอนแรกเป็นหมื่นต้น
มีช่วงหนึ่งลงไป เก้าพัน กว่าตอนนี้กลับขึ้นมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รายนะคะ
ในขณะที่ผู้หายป่วยมีเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าพันเก้าร้อยสามสิบสาม ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้หนึ่งร้อยสิบหกรายค่ะ
ยอดผู้เสียชีวิตตัวเลขก็ยังร้อยกว่าอยู่นะคะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสี่ รายด้วยกันค่ะ
อีกกรณีหนึ่งที่มี บุคคลท่านหนึ่งค่ะ
ก็คือคุณอัธพงศ์อายุสี่สิบเจ็ดปีก็เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
เขามีการไปฉีดวัคซีนซีโนฟาร์ม
แล้วปรากฏว่าวันที่สามตุลาคมเนี่ยจู่ก็คือล้มลง
ก่อนที่จะมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งภรรยาคุณจันเพลอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยแหละค่ะ
เขาก็เปิดเผยบอกว่าสามีเนี่ยไม่เคยป่วยเลยแล้วก็ไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อน
ก่อนหน้าที่จะไปฉีดวัคซีนก็ปกติดี
อยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิต
และถ้าเกิดจากการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มจริงเนี่ย
ทางภาครัฐจะได้มีการเยียวยาให้กับทางครอบครัวเพราะว่า
เขาจะต้องนำเงินไปส่งเคราะห์บุตรต่อไปเขาเสียเสาหลักของครอบครัวนะคะ
ซึ่งจริงต้องบอกว่าคุณจันเพลเองเนี่ยเขาก็มีลูก กับคุณอัธพงศ์เนี่ยนะคะอยู่สามคนด้วยกัน
และอีกอย่างหนึ่งลูกสาวเขาคนโตค่ะเรียนอยู่ชั้นมห้าอายุสิบหกปี
กำลังจะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์กับทางโรงเรียน
ที่บ้านเองก็เลยบอกว่าโอ้โหตอนนี้เขาไม่กล้าให้ฉีดวัคซีนจริง
เขากลัวว่าจะสูญเสียลูกสาวไปอีกคนนึงก็เลยไม่ให้ฉีดเลยนะตอนนี้
เพราะว่าอย่างของ คุณอัธพงศ์เนี่ยเขามีการฉีดวัคซีนไปเนี่ยคือวันที่หนึ่งตุลา
ปรากฏว่าก็วันที่หนึ่งวันที่สองก็มีอาการไข้อะไรอย่างนี้ค่ะเล็กน้อย
พอไปวันที่สามปุ๊บปรากฏจู่เนี่ย ล้มลงไป วูบไปเลย วูบไปเลย
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลลูกก็ไปเห็นอย่างนี้ก่อนจะไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทีนี้มันก็ตอบยังไม่ได้ว่าแล้วจริงคือเสียชีวิตนี้ เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ดังนั้นตอนนี้ก็คือต้องไปเช็คให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเช็คหน่อย

ไม่ออกแต่ถ้าสมมุติเสียจากวัคซีนอย่างแรกมันจะมีประกันวัคซีนจำได้ไหมคะ
โดสเนี่ยมันจะมีประกันวัคซีนถ้าสมมุติมาจากวัคซีนจริงนะ
แล้วก็ต้องไปดูว่าหน่วยงานของเขาเนี่ยตอนนี้มันจะมีใครเยียวยา
เขามีเขาระบุสาเหตุออกมาเป็นระบบหายใจเนี่ยค่ะระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ซึ่งทางที่บ้านเองเขาก็ยังมีความติดใจว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับวัคซีนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากจะให้ออกมาตรวจสอบในเรื่องนี้
นั่นแหละค่ะอันนี้ก็เลยต้องแบบว่าไปตามเช็คนิดนึง
เพราะว่าตัวภรรยาเองเขาต้องเลี้ยงลูกอีก๓คน

ใช่ถูกต้องอีกสองคนยังเล็กอยู่ ค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับวันนี้ต้อง กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสำหรับโควิดเนี่ยเพราะว่าเขาบอกทางใต้
ทางใต้เองเนี่ยตอนนี้กลายเป็นแบบอันดับหนึ่งกรุงเทพของเราเนื่องจากประชากรของเราเยอะนะฮะ
ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่แต่น่าจับตามองทางใต้
เขาบอกว่าคลัสเตอร์เดียวนะคลัสเตอร์งานศพคลัสเตอร์เดียวแปดร้อยกว่าคน

แปดร้อยกว่าคนที่ติดในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราฉีดวัคซีนกันแล้วถูกต้องไหม
คราวนี้มันไม่เป็นไรเยอะมันก็คือไม่มีอาการเยอะไม่มีอะไรเยอะ
แต่ถ้าสมมุติต่างจังหวัดถ้าเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนครบโดสเนี่ยจะเป็นยังไงกัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าต่างจังหวัดโดยเฉพาะทางภาคใต้เนี่ยน่ากลัวกว่าในกรุงเทพ

จับตามองถึงขนาดนายกเขาก็ถึงสั่งเลยว่าเฮ้ยสามเดือนนี้ต้องเอาภาคใต้ให้จบ

ก็งานศพคัสเตอร์เดียวแปดร้อยกว่าคนอะเม
ซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติจริงแล้วกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยอยู่ที่พันกว่าคน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า คน
ยะรานะน้องไปที่ยาลาเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกคน
นาราธิแล้วอันดับสามยังอยู่ที่ชนบุรีอยู่หกร้อยแปดสิบ
กรุงเทพชนบุรีเนี่ยส่วนใหญ่วัคซีนไปถึงกันหมดแล้วถูกต้องไหมครับ
แต่เราไปดูที่ยาลานราธิวาสอย่างนี้สงขาอย่างเงี้ย
นครศรีธรรมราชซึ่งจำนวนของภาคใต้ค่อนข้างจะสูงอยู่
เขาก็เลยจับตามองว่าเฮ้ยภาคใต้เนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะแบบว่า
น่าจับตามองมีคลัสเตอร์หลายคลัสเตอร์เกิดขึ้นมา พอสมควร เนาะ
จะมีการเร่งฉีดวัคซีนนะคะเห็นคุณอนุทินบอกว่าจะฉีดจังหวัดพังงา
เร่งฉีดวัคซีนที่จังหวัดพังงาเพื่อที่จะมีการแบบว่าเปิดจังหวัด
ตอนนี้ก็เปิดเป็นการท่องเที่ยวแหละแต่อาจจะได้แบบเปิดแบบเต็มรูปแบบอะไรอย่างนี้นะคะ
นี่แต่วันนี้อ่านข่าวอย่างหนึ่งอะแองจี้

ทนกินเจแบบเจยังไม่แตกเลยนะสามวันแล้ว
ปรากฏว่าวันนี้เขาไปตรวจไปตรวจตามร้านอาหารเจเว้ย

บาปกรรมเนอะใครทำอย่างนี้
ต้องเช็คแหล่งวัตถุดิบให้ดี

เหมือนจังเลยเหมือนจังเลยกินเกินเหมือนจังเลยอะอย่างนี้
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยวันนี้เขาก็ใช้วิธีการสุ่ม
เขาไปสุ่มตรวจอาหารนะในเทศกาลกินเจในกรุงเทพมหานครเนี่ย
เขาสุ่มอาหารมาเก้าสิบสามตัวอย่าง
ตัวอย่างเนี่ยผลตรวจพบอาหารเรียนแบบเนื้อสัตว
เช่นเป็ดเจ หมูสามชั้นเจ ลูกชิ้นเจ ปลาเค็มเจ

อ้าว มันเลยเหมือนอะ
เหมือนทุกอย่างนี่ไงโดมบอกใช่ไง
เดี๋ยวนี้คนก็บอกเหมือนทุกอย่าง
นั่นแหละเราไม่รู้เนื้อสัตว์จริงหรือเปล่าด้วย

ไม่เป็นไรหรอกถือว่าเราทานอย่างที่บอกอยู่ที่ใจอีกแล้ว
อย่างนั้นอยู่ที่ใจเราจะได้ไม่ต้องไปเช็คว่ามันเป็นยังไง

หรือไม่ก็ร้านที่ทานประจำอืม
มีบางร้านที่เขาเปิดเฉพาะเทศกาลเจอย่างเดียวก็มีนะคะ

ทำมายายวนทำอะไรนะปลาผัดพริกน่ะปลา

ร่อยมากอร่อยเออเขาเป็นรู้สึก
เขาจะเป็นเจ้าของแบบฟาร์มใหญ่ที่เขาฆ่าเป็ดฆ่า
เขาก็เลยทำอันนี้เพื่อที่แบบว่าเป็นการ
หมายถึงว่าขายอาหารเจอยู่แล้วในทุกวัน

เขาทำเป็นร้านที่แบบว่าแม้กระทั่งเข้าเนื้อเข้าเขตหน้าบ้านเขานะ

แต่ถ้าเกิดคนที่ทานเจโดยที่ไม่ได้ทานตามเทศกาลนะคะ
ก็จะทราบนะคะว่าร้านไหนที่เขาทำเป็นประจำ

ใช่อยู่ที่ใจพี่อย่าคิดเยอะเลยอันนั้นทานเถอะ

ไม่พบกฎ เส้นเช่นวุ้นเส้นบะหมี่เส้นใหญ่อะไรเขาก็ตรวจกันมาหมด โอเค
นะเขาไปว่ามันมีสารต้องห้ามอะไรหรือเปล่า ค่ะนี่ไงแต่บอกเขาบอกว่าตัวอย่างที่สุ่มตรวจมาไม่เกิน
ค่ามาตรฐานนะอันนี้ที่เขาสุ่มตรวจ แต่ถ้าเจจริงๆสมัยก่อนคือผัก
ต้มเนอะใช่ไม่รสชาติไม่มีรสชาติด้วยอืมเขาให้ปรุงไงให้กินแบบ

เจอร่อยกว่าด้วย บางเมนูนะอร่อยกว่า ใช่ แต่รู้สึกว่าสามวันอะไม่ต้องอะไรเลยเนาะ
จริงไม่ได้ถ้าคิดไปคิดมาแบบว่าไม่ได้คิดถึงมูเตรลูนะ
คิดถึงแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่า
แสดงว่าเรากินเนื้อสัตว์นี่หนักพอสมควรเนอ
แต่ไม่เป็นไรค่ะก็ถ้ารู้ก็เบาลงได้

จำคุณเอ็กจักริดได้ไหมนักกีฬายิงปืนจำได้ไหมฮะ
ตอนนั้นคดีของคุณเอ็กจักริตเนี่ยดังอยู่นะเรียกได้ว่าดังจริง
สืบไปสืบมาหนูจบหรือยังลูก
ไม่เป็นไรพี่เล่าเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวรถเมย์เล่าอีกเรื่องหนึ่งให้ฟัง
โอเคเอาเมย์ให้จบก่อนเดี๋ยวพี่กลับมาเล่าเอ็กจักริต

ว่าตอนนี้ทางประเทศอังกฤษเอง
เขาก็ถอดรายชื่อของประเทศไทย
อยู่ใน สี่สิบเจ็ด ประเทศที่เขามีการถอดรายชื่อ

ออกจากลิสต์ค่ะเลสลิสต์ก็คือบัญชีสีแดง
ก็คือเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นประเทศอันตราย
ยังคงมีอัตราการระบาดในระดับสูง

แล้วก็ต้องใช้มาตรการกักตัวในโรงแรมสิบวันต่อไป
ดังนั้นหมายความว่าประเทศสี่สิบเจ็ดประเทศ
ถอดรายชื่อออกจากเรดลิสต์เรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นเวลาถ้าสมมุติคุณจะเข้าไปอังกฤษตอนนี้

ไม่จำเป็นต้องกักตัวสิบวันอีกต่อไปแล้วค่ะ

คือคุณจะต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วสองเข็ม
ต้องครบแล้วนะคะถูกต้อง
ทางรัฐบาลอังกฤษเขารับรองได้ยอมรับได้นะคะ

โอเคแอสต้าเซเนก้าสองเข็ม

และจรสารแอนจรสารอันนี้หนึ่งเข็มต้องครบ

ยังต้องกักตัวอยู่ดีค่ะก็คือกักตัวสิบวัน
ก็อยากจะมีคำถามคำถามหนึ่ง
วัคซีนของแอสต้าเซเนก้าที่ผลิตในประเทศไทย

เขาพูดแค่ว่าเป็นแอสตราเซเนก้า

เริ่มมีผลบังคับใช้ในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดตุลาคม
จริงเวลาก็คือสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศอังกฤษ
หลังจากนั้นก็คือเข้าไปได้
แต่ถ้าสมมุติสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้ฉีดวัคซีน

แต่คุณก็จะต้องไปกักตัวแล้วก็ต้องมีผลตรวจ

กว่าจะครบถึงจะแบบสามารถเดินไปไหนมาไหนได้

วันที่สองวันที่แปดมีตรวจอีกสองรอบ

ต้องมีคู่อะเพราะเขาบอกเลยว่ามันต้องครบโดส
ถูกไหมสมมุติตอนนี้ ก็เอาตามเงื่อน

ส่วนใหญ่ก็เกือบสามเดือนสิบสองสัปดาห์ค่ะ

อืม นั่นไง
แต่ว่าของเมืองไทยก็ยังไม่ได้มีบอกด้วยว่า

ก็นั่นน่ะถ้าเกิดไม่มุดไม่บูธเข็มสี่

ดไปอีกดูสินะนั่นแหละ แม่ก็ไปไม่ได้ไหมล่ะ

ถ้าไปเรียนเขาอยู่ในกฎข้อยกเว้นของเขาอยู่แล้วบางอย่าง

ถ้าจะเข้าไปยังไงก็ต้องกักตัวอยู่ดีอะไรอย่างนี้

ตามมาตรการของทางรัฐบาลอังกฤษ

กลายเป็นคนใกล้ตัว
คือวันนี้สารอาญามินบุรีเขาได้อ่านคำพิพากษา

แล้วก็เคยมาอยู่ในวงการทีวีของเราเป็นพิธีกร

นายมานพพาณิชพาติกรรมพ่อของ
นายจีรศักดิ์หรือจีกลิ่นคล้าย

นางสาวสุรางดวงจินดามารดาแพทย์หญิงนิธิวดีที่สอง
แล้วก็แพทย์หญิงนิธิวดีหรือหมอนิ่ม

ผู้เจริญยศที่สามแล้วก็
มีคุณสันติหรืออิตทองเสมทนายความที่สี่
นะครับแล้วก็มีคุณธวัชชัยหรืออ้นเพชรโชธเนี่ย

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกตอนนั้นนะ

ผู้ไปลั่นกระสุนปืนเนี่ยนะฮะก็คือคนที่สองถึงสี่ไม่
ว่าจะเป็นหมอนิ่มแม่หมอนิ่มนะครับเป็นคนแล้วก็ทนายด้วยนะ
เป็นคนจ้างวานให้มือปืนเนี่ยไปยิงคุณเอ็กซ์อันนี้คือภาษาแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ
ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มมฆ่านายจักริดตามร่างกายหลายนัดขณะที่อยู่บนรถยนต์อยู่หรูเลยนะฮะ
ยี่ห้อปอเช่สีดำจนถึงแก่ความตายบริเวณหน้าวัดบางเพ็งใต้ก่อนพากระหลบหนีไป
ชั้นสอบสวนและชั้นศาลเนี่ยนะครับแพทย์หญิงนิธิวดีแล้วก็นางสาวสุราง
แล้วก็นายสันติเนี่ยเขาให้การปฏิเสธทุกอย่างเลย
ต่อมาวันที่สิบเก้าธันวาคมสารมีนบุรีได้อ่านคำพิพากษาให้ประหารชีวิตหมอนิ่มฮะ
หมอนิ่มคือใคร ก็คือภรรยาของคุณเอ็กซ์นั่นแหละจำเลยที่สาม
แล้วก็นายสันติจำเลยที่สี่นะครับฐานร่วมกันใช้จ้างวานฆ่าผู้อื่น
ขณะที่จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่ห้าคนขับรถจักรยานยนต์ให้จำคุกตลอดชีวิต
ส่วนแม่ของหมอนิ่มหรือมารดาของหมอนิ่มนั้นพิพากษายกฟ้อง
และให้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สามถึงห้าร่วมกันชดใช้ค่าสินใหม่
ทดแทนจำนวนเงิน สองจุดห้า ล้านบาทแก่ผู้ร้องด้วยนะครับ
ในวันที่เจ็ดสิงหาคมตอนนั้นสารอุทธรณ์เนี่ยเขาได้มีคำพิพากษา
แก้ยกฟ้องจำเลยที่สามแต่ให้ลงโทษประหารชีวิตนางสาวสุราง
ก็คือแม่แม่มารดาเนี่ยทำไมถึงลงโทษประหารชีวิตนางสาวสุรางฮะ
ฐานใช้จ้างวันให้ฆ่าผู้ตายเนี่ยเนื่องจากศาลเนี่ยเขาเห็นว่านางสาวสุรางเนี่ย
ยังโกรธแค้นผู้ตายที่มักจะทำร้ายร่างกายลูกสาวเขา
ก็คือหมอนิ่มเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่แม่เขาบอกว่าเขาทำใจไม่ได้จริง
คือนอกจากทำร้ายร่างกายลูกสาวเขาแล้วเนี่ยยังไปทำร้ายร่างกายหลานสาวเขา
ให้ได้รับบาดเจ็บหลายครั้งโดยเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยไม่สามารถแก้ไขพฤติกรรมได้เลย
ทั้งนี้คำให้การของนางสุรางเนี่ยเป็นประโยชน์แก่การพิพากษานะครับ
การพิจารณาเนี่ยลดโทษให้หนึ่งในสามครับคือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนแพทย์หญิงนิธิวดีสารเห็นว่ายังมีความรักไข้ผู้ตาย
โดยระหว่างที่เกิดเหตุก็ยังเคยมีเพศสัมพันธ์
รวมทั้งเคยพาบุตรสาวไปเยี่ยมที่เรือนจำทหารนะครับ
แล้วก็ไม่คัดค้านการประกันตัวผู้ตายของสารทหาร
ที่ทำร้ายร่างกายหมอนิ่มคดีเสพยาเสพติดตอนนั้นก็บอกงั้นนะครับ
จึงเห็นว่าควรยกฟ้องครับแล้วให้จำเลยที่หนึ่ง
ร่วมกันชดใช้เงินจำนวน สองจุดห้า ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยนะฮะ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
ให้กับโจทย์ร่วมแล้วก็ผู้ร้องด้วย
ล่าสุดครับวันนี้น่าจะอวสารแล้วใช่ไหมฮะถึงตอนอวสารแล้ว
สารดีกาพิพากษาแก้เป็นว่าคำให้การชั้นสอบสวนของนางสาวสุรางจำเลยที่สองเนี่ย
เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาและการกระทำความผิด
เพราะตกอยู่ในความทุกข์อย่างสาหัสครับ
มีเหตุบรรเทาโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบ
ด ประกอบมาตราห้าสิบสองคงลงโทษจำคุกจำเลยไว้ยี่สิบห้าปีฮะ
ตอนนั้นเราเล่ากันมานานพอสมควรถ้ามุติเราย้อนกลับไปตอนนั้น
เอ๊ะ ไม่มีใครรู้จนในที่สุดเขาก็เริ่มมาสงสัยว่า
เฮ้ยหมอนิ่มเป็นคนทำหรือเปล่า
ปรากฏว่าทนายเป็นคนว่างหาปืน
แล้วก็เป็นคนว่าจ้างวานด้วยซ้ำไป
แต่แม่เขาบอกว่าเขาทนไม่ได้หรอก

ลูกสาวเขาแบบโดยเฉพาะที่เขาทนไม่ได้จริงคือหลานเขาถูกทรมานทุกวัน
นะครับจนในที่สุดเขาถึงต้องทำอย่างนี้
คนที่ฟ้องเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือพ่อแม่ของฝ่ายชาย
ก็เป็นปัญหาภายในครอบครัวที่เกิดขึ้นมานะฮะก็ว่ากันไป ตามนี้นะคะอ่าก่อนที่จะปิดเบรกช่วงนี้นะคะไปดูเรื่องพายุโซนร้อนนิดนึงนะคะเตือนทุกจังหวัดเลยนะคะพายุโซนร้อนที่กำลังจะมาเนี่ยนะ
กองอำนวยการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยกลางนะคะ
ก็ได้ลงไปดูสภาวะอากาศ
แล้วก็พิจารณาปัจจัยเสี่ยงต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ประกอบกับว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่า
มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ทางตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
แล้วก็ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน
มีความเร็วลมสูงสุดอยู่ที่
ตรงจุดศูนย์กลางอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
โดยพายุนี้ก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ
ค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยอย่างช้า
คาดว่าเคลื่อนขึ้นฝั่งเนี่ยทางฝั่งเวียดนามตอนบน
ในช่วงวันที่สิบถึงสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะ
ทั้งนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงเนี่ย
ก็พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยของเราด้วย
ทำให้ตรงนี้เนี่ยจะมีฝนตกหนักนะบางพื้นที่
แล้วก็บริเวณทางภาคใต้เนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นจุดไปที่ว่าเจ้าพายุเนี่ยจะพัดผ่านไปเนอะ
แล้วก็ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะคะ
ก็จะมีกำลังแรงขึ้นมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะ
ส่วนในอ่าวไทยตอนล่างก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็จะสูงประมาณสามเมตรเลยนะคะ

ระวังนะติดตามสถานการณ์ต่างอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้วก็ให้ดูด้วยปริมาณการสะสมของน้ำด้วยนะคะ
ก็อยากจะให้จัดเตรียมหาเครื่องมือนะคะของต่างไว้ให้พร้อมด้วยนะเผื่อมันมารวดเร็วเนี่ยเราจะได้หนีกันทันว่าอย่างนี้นะคะอืม เอาจริงๆแล้วพายุเขาคาดคะเนว่ามันน่าจะแรงมากขึ้น

เท่ากับถ้าสมมุติไอ้แรงที่มีผลต่อทั้งประเทศจริง

น่าจะเริ่มมาวันพรุ่งนี้

คือเขาบอกว่าไอ้ไลออนล็อกเนี่ยน่าจับตามอง

อ้อมที่หายหลำปุ๊บกำลังมันก็จะแรงขึ้น
แต่ตอนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันอยู่นิ่ง
เขาก็เลยแบบสังเกตการณ์ว่ามันอาจจะมีสองกรณี
คือมันจะเบาลงหรือมันจะแรงขึ้นอีก
มันจะไปรวมกำลังหรือจะไปคลาย
ซึ่งมันจะขึ้นฝั่งทางประเทศเวียดนามที่เขาคิดกันนะฮะ

จังหวัดที่ต้องรับจริงคือนครพนม
นครพนมนะนครพนมบึงกาลอะไรอย่างเงี้ย
จะต้องรับเตรียมรับมือกันพอสมควร
เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันอย่างมากเลยนะฮะ

หรือมันอาจจะแรงขึ้นก็ได้
เพราะว่าตอนนี้บ่ายตอนเย็นออกมาเนี่ย

รู้สึกจะมีการประกาศฉบับที่เก้าไปที่เรียบร้อยแล้ว
พูดถึงนครพนมวันก่อนเขาบอกกรุแตก
คนไปขุดเหรียญพระธาตุพนมกันใหญ่เลยล่ะพี่
เมื่อวานนี้เขารับซื้อกันเนี่ยเหรียญละห้าพันบาทนะ
รู้สึกจะเป็นตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหรือเปล่าที่เขาเก็บกันไว้
ขุดไปขุดมาแล้วเจอกรุแตกอะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
คือวันนี้ชาวนครพนมไหนส่งข่าวกันมาส่งมาพูดกับเราหน่อย

และที่สำคัญเขาบอกว่าที่นครพนมเนี่ยกำลังฮือฮากับเหรียญ
คือคนไปกันแบบไม่หยุดเลยล่ะค่ะตอนนี้
ถูกคือบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านของอดีตข้าราชการ ถูก

เขาก็เก็บสะสมไว้ตั้งแต่แบบว่าเก็บไว้ตามอิดตามปูนอะเนาะ

ก็มีรู้สึกจะเป็นบ้านรองผู้ว่าหรือเปล่า
อะไรอย่างนั้นถ้าจำข่าวไม่ผิดนะฮะ
เขาก็มีการย้ายไปต่างจังหวัด
อาจจะลืมว่าตัวเองเก็บรักษาเอาไว้
ต่อมาเนี่ยบ้านดังกล่าวมีการพังถล่มลงมาครับ
เลยทำการลื้อถอนทำให้มีการขุดพบพระดังกล่าวไปติดอยู่ตามอิดตามซากอิดซากปูนเนี่ย
ตอนนี้คนมารอขอซื้อเนี่ยนะฮะราคาเหรียญละห้าพันบาทเลยนะ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีราคาสูงขึ้นถึงหลักหมื่นด้วยซ้ำไป
คือเซียนพระเอ๋ยนะฮะตอนนี้ไปที่นครพนมกว่าห้าสิบคนไปรอเลย
พากันเดินทางไปขุดค้นหาพระเครื่องภายในวัดธาตุฝุ่นครับ
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็มีข่าวมาตั้งแต่อาทิตย์ที่ก่อนเนี่ย
ว่ากรุพระเหรียญพระธาตุพนมเนี่ยชื่อดังแตกโดยเป็นวัตถุมงคลเนื้อโลหะพระธาตุพนม
สมโพธิรุ่นปีสองห้าหนึ่งแปด อืม กี่ปีแล้วล่ะก่อนฉันเกิดอีก
ล่าสุดนะครับคุณวีรพงศ์รักใหญ่อายุสี่สิบเก้าปีเนี่ยเซียนพระรายหนึ่งเนี่ย
เขาเปิดเผยว่าเหรียญที่ขุดหากันคือวัตถุมงคลเนื้อโลหะพระธาตุพนมสมโพธิเนี่ย
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าเป็นรุ่นแรกครับแล้วก็เป็นของแท้ด้วยนะ
ที่ผ่านพิธีการปลุกเสกในช่วงสมโพธิพระธาตุพนมเนี่ย

คือถ้าเราย้อนกลับไปจริงในตอนนั้นพระธาตุพนมล้ม
พระธาตุพนมล้มจำได้ไหมฮะพระธาตุพนมเนี่ยล้ม
เครื่องส่องไปเลยนะคะจับวัตถุจับ
ใช่แล้วรุ่นนี้เขาหากันเพราะว่าตอนนั้นหาเงินมาสร้างพระธาตุพนม
บูรณพระธาตุพนมคือเอาง่ายคือพายุมาอย่างนี้แหละ
พระธาตุพนมล้มแล้วก็ฉัดเฉิดอะไรทุกอย่าง
ตอนนั้นเขาก็มีการเก็บไว้เขาบอกแม้กระทั่งเศษอิดเศษปูนตอนนั้นน่ะนะ
ใครเอาไปนอนไม่หลับเลยนะต้องเอามาคืน
เขาก็เลยสร้างเหรียญรุ่นนี้สองห้าหนึ่งแปดนะ ประมาณสัก แปดหมื่นสี่พัน เหรียญ
ตอนนั้นน่ะให้เช่าเหรียญหนึ่งนะ ยี่สิบบาท
ตอนนี้ขาย ตอนนี้ รับซื้อเท่าไหร่นะคะ สิบถึงยี่สิบบาทตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มรับมาห้าพัน
ซื้อห้าพันตอนนั้นสิบยี่สิบบาททุกคนที่ซื้อหรืออะไรเก็บเอาไว้เนี่ย
ก็คือทุกคนได้ร่วมกันสร้างพระธาตุพนมใหม่หมดเลย
เขาก็เลยเชื่อกันว่าเหรียญรุ่นนี้ก็เลยหายาก
ถ้านับจริงสองห้าหนึ่งแปดปีนี้
ปี สี่สิบหกประมาณสี่สิบหกปี สี่สิบ
ปีแล้วนะฮะไปขุดกันใหญ่เลยเขาก็บอกเจอกันมาเยอะเหมือนกัน
ตอนนั้นเขาสร้างไว้แปดหมื่นกว่าเหรียญเลยนะนี่ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปเจอกันด้วย
ตอนนี้เบื้องต้นราคาเริ่มต้นเนี่ยห้าพันบาท

อืม อะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะตำรวจมีการออกหมายล่าไอ้เบล
เรียกว่าเป็นตีนโหดเตะเสยคางคุณลุงรอปภดับเลยนะคะ
แค่เพราะว่าคุณลุงเตือนว่าอย่าขี่รถเร็ว

พันธุ์ตำรวจเอกประเวทศรีนาคผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีคำสั่งให้พันธ์ตำรวจโทนัทเดชาฐานิตพัทราพงศ์
ท่านเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสพพระนครศรีอยุธยา
พร้อมกับชุดสืบสวนประชุมคดีวัยรุ่นทำร้ายคุณลุงวัยหกสิบสามปีเสียชีวิต
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุชื่อนายธวัชชัยมโนแจ่มหรือว่าเบลนะคะอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งตำรวจนั้นมีการเชิญตัวนางสาวนรินหมัดวังอายุสามสิบปี
ลูกสาวของผู้ตายและคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
มาสอบปากคำอย่างละเอียดเลยเพื่อประกอบสำนวนในคดีตลอด
ด้านพันธุ์ตำรวจโทนัทเดชาก็มีการเปิดเผย
บอกว่าพนักงานสอบสวนได้รวบรวมสำนวนคดีแล้วก็ออกหมายจับไอ้เบลแล้วนะคะ
มูลเหตุของการก่อเหตุนี่ก็คือว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนชอบดื่มสุรา
ส่วนผู้ก่อเหตุก็รู้จักกับผู้ตายแล้วก็ครอบครัว
โดยสองคนนี้เนี่ยเขามีการทะเลาะกันบ่อยค่ะ
แล้ววันที่เกิดเหตุผู้ตายได้ต่อว่าผู้ก่อเหตุที่ขับรถเข้ามาในซอย
ผู้ก่อเหตุเนี่ยลงมาเตะผู้ตายไปสามครั้งล้มหัวฟาดพื้นจนเสียชีวิตนะคะ
คดีนี้ทางชุดสืบสวนรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ออกหา
เรียกว่าออกตามหาตลอดทั้งคืนนะคะ
คิดว่าน่าจะจับกลุ่มตัวได้เร็วนี้
เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนจะตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ขณะที่นางนิเรียมนะคะอายุห้าสิบเก้าปีลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิต
ก็กล่าวบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพื่อนของลูกชายผู้ตาย
ซึ่งตอนที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยนายเบลก็เข้าไปนอนที่บ้านของลูกผู้ตายเป็นประจำ
แล้วก็ไม่เคยเห็นทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันหรือมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ส่วนตัวก็รู้สึกตกใจก็ไม่คิดว่านายเบลจะกล้าลงมือทำได้ถึงขนาดนี้
สำหรับเรื่องของคดีนั้นต้องปล่อยให้ทางลูกและครอบครัวเป็นคนดำเนินการ
ล่าสุดเขาจับตัวได้ยังคะรู้สึกจับตัวได้แล้ว
ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะจับตัวไอเบลได้แล้วลองไปฟังเสียงของเขากันสักนิดนึงค่ะ
เนี่ย ผมอยากบอกผมเสียใจผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาเสียชีวิตครับ

แต่เขาก็พูดสั้นว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำให้ตาย
สิ่งที่ทำมันรุนแรงเกินไปเปล่าวะ
เขาแค่เตือนอะ แล้วเป็นคนแบบแชร์คลิปกันเยอะมากรู้สึกมัน

ประคองตัวไม่ได้ไงถ้าเซไปแล้วก็ล้มไปทั้ง

เด็กนะคะเขาบอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้โตเร็วหมายถึงว่าทางในร่างกายนะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
เข้ามาถามว่ามีปัญหาอย่างนี้ค่ะลูกสาวของเขาเนี่ยเก้าขวบนะคะ
โตแค่นี้เองแต่ว่ามีประจำเดือนแล้วนะคะแล้วก็ตัวแม่เองอะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีตอนมสองแต่ทำไมน้องอะลูกเนี่ยมาเป็นเร็วว่าอย่างนี้นะ
แล้วก็บอกเด็กบางคนเนี่ยนะคะยังไม่เท่าไหร่อายุประมาณเจ็ดขวบอย่างเงี้ยเริ่มแบบมีหน้าอกแล้ว ปสาม อืมค่ะ เป็นสาวเป็นหนุ่มกันก่อนวัยว่าอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะตอนนี้เขาบอกว่าทีนี้เนี่ย เก้าขวบนี่คืออยู่ประมาณ ปสามเหรอคะอืม
ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยนะคะคือเขามีฮอร์โมนเพศไม่สมดุลน่ะ
เกินไปว่าอย่างนี้ก็จะทำให้กระดูกอ่อนบริเวณ

มีผลสัมพันธ์กับทำให้ร่างกายเนี่ยจะเตี้ย
คือถ้าเกิดว่าเด็กที่มีประจำเดือนเร็ว
ก็จะพาสมัยก่อนเนี่ยจะต้องพาไปเอ็กซาเรย์
ตรงนี้ค่ะข้อมือตรงตรงนิ้วโป้งตรงนี้
ดูว่ากระดูกตรงนี้ตรงนิ้วโป้งโคนนิ้วโป้งเนี่ยปิดหรือยัง

เนี่ยก็จะต้องพบพบแพทย์เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเด็กคนนั้นก็อาจจะสูงเป็นกลายเป็นเหมือนแบบความสูงไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นแต่เฉพาะเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้ชายก็เป็นค่ะ ก็คือโตก่อนวัย คือตัวยังเด็กอะ
แต่ร่างกายเนี่ยจะเหมือนจะเป็นหนุ่มแล้ว ซึ่งเด็กผู้ชายบางคนก็เสียงเป็นแบบแตกเป็นเสียงกำลังจะหนุ่มแล้วแบบนี้ค่ะ
ก็เลยกังวลเรื่องการที่มันโตเร็วแบบนี้นะก็คือทำให้น้องเนี่ยจะไม่จะไม่สูงว่าอย่างนี้เนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้ปกครองเนี่ยสังเกตอาการของลูกหลานอย่างเงี้ยถือว่าดีแล้ว จะได้รีบแก้ปัญหาทันนะคะ
ก็มีผู้ปกครองถามมาว่าถ้าเห็นว่าลูกเป็นแบบนี้เนี่ยควรจะพาไปพบแพทย์เนี่ยไปพบที่แผนกไหน
ตามโรงพยาบาลรัฐบาลมีไหม รัฐบาลมีแต่เป็นบางแห่ง ใช่ไหมล่ะ จะเป็นโรง
เขาก็จะมีถ้าเกิดว่าดูทรงแล้วหมอเขาจะบอกว่า
ถ้าเกิดเตี้ยมากเขาก็จะมีเริ่มให้ทานยา

เด็กอะเขาบอกว่าเรากินเนื้อสัตว์ทุกอย่างมันมีสารเร่งเกี่ยวจริงนะแต่ต้องไป

เร็วเกินไป เดี๋ยวดีน่ากลัว ปสามอาจจะเร็วมากเนอะ
เพราะบางทีแบบกินฮอร์โมงฮอร์โมนอะไรแบบในกงในไก่อะไรอย่างนี้แม่
ใช่เขาบอกว่าให้ผู้ปกครองเนี่ยสังเกตลูกหลานก็ดี
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเห็นลูกหลานเราเป็นแบบนี้
บางทีด้วยสรีระที่มันโตเร็วด้วยหนึ่งเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่งคือพอฮอร์โมนในสมองเขามันทำงานเร็วไป
วิธีคิดตัดสินใจมันจะเป็นตัดสินใจแบบผู้ใหญ่
คิดเรื่องของผู้ใหญ่แล้วตัวเองยังเด็ก
บางทีก็จะตัดสินใจผิดพลาดได้ว่าอย่างนี้เนาะ
ก็ดูสังเกตดูนะคะจ้า
เพราะอย่างรุ่นคุณแม่เห็นบอกว่าคุณแม่มีตอนมสอง

หกปหกก็เร็วช่วงของรถเมย์
มารุ่นนี้อืมประมาณ

สมัยเรานะสิบห้าทุกคน

มันทำให้แบบอย่างที่บอกมีผลจากการแบบรับประทานอาหารอะไรทุกอย่าง
เป็นฮอร์โมนทำให้ฮอร์โมนทุกอย่างมันแบบ
เหมือนเร็วกว่าปกติที่ควรจะเป็น
ฮอร์โมนที่เขาฉีดใส่ไก่ใส่หมูเนี่ยเกี่ยวไหม
ก็มีผลกับตัวเราอยู่แล้ว
นี่เห็นชัดเลยยิ่งหลังจากรุ่นเราไป

ก็เอาง่ายเมื่อก่อนอะ
เป็นพระเอกนางเอกนี่สิบเก้ายี่สิบนะจริง
ดี๋ยวนี้สิบสี่สิบห้าเป็นพระเอกนางเอกกันแล้ว ก็ยุคเราอะเป็นสาวคำว่าเป็นสาวก็คือสิบห้าต้องสิบห้าอัพไปแล้วถึงสิบห้าหยกหยกสิบ เขาบอกว่าอีกหน่อยอะเทรนปั้นดารา

เขาบอกสิบหกสิบเจ็ดต้องเป็นพระเอกนางเอกกันแล้ว
เพราะว่าโอกาสที่มันกว่าจะดังได้เต็มที่
จริง สิบสองสิบสาม ก็นี่มี

สมัยพวกเรานี้สิบเก้ายี่สิบยี่สิบกว่าเนาะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเรายังว่าเราเด็กกันแล้วยังไม่คิดว่าโอ้โห จริง โลกเปลี่ยนไป

อืมมีเรื่องมาเตือนค่ะ
เตือนคู่รักนักถ่ายรูปอัดคลิป
สำหรับทำกิจกรรมลับของคุณเนี่ยนะคะ

กันที่มันจะไปว่อนในโลกโซเชียลต่างนะคะ
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองโฆษก

บอกว่าทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
เขามีนโยบายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งเตือน
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้เท่าทัน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
แล้วก็มีการกำชับให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะ
ทำการสืบสวนจับกลุ่มผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้นะคะ
ปัจจุบันนี้ต้องบอกจริงว่ามีประชาชนบางส่วนนิยม
บันทึกภาพเปลือยของตัวเอง
หรือขณะที่แบบว่ามีเพศสัมพันธ์
ตนเองกับคนรักเพื่อจะเก็บเอาไว้ดูค่ะ
โดยมักจะบันทึกไฟล์ภาพหรือคลิป
เอาไว้ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ซึ่งต่อมาก็พบว่าภาพหรือว่าคลิปดังกล่าวเนี่ย
เอ้าไปปรากฏอยู่ในโลกอินเตอร์เน็ตเฉยเลย

ก็คือสาเหตุจากตัวอุปกรณ์
อย่างเช่นทำอุปกรณ์ศูนย์หาย
ไวรัสคอมพิวเตอร์นำอุปกรณ์ไปซ่อมอย่างนี้
หรือว่าขายโทรศัพท์ขายอุปกรณ์ที่เรามี
ต่อให้กับบุคคลอื่นมันติดไปในเครื่องเนอ
ใช่และสาเหตุจากตัวผู้ครอบครองภาพเองนะคะ
แล้วก็คลิปดังกล่าวนั้นนำไปเผยแพร่
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงขอแนะนำวิธีการป้องกัน
ไม่ให้คลิปลับถูกนำไปเผยแพร่

หนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แบบง่ายมาก
ก็คือคุณไม่บันทึกอะไรเลย
คุณอย่าบันทึกภาพลับหรือภาพเปลือย
อะไรต่างเป็นอันขาดอันนี้มันไม่หลุดแน่นอนนะ

แล้วก็ตรวจสอบการป้องกันไวรัสของอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ

หรือว่าข้อที่สามลบข้อมูลสำคัญก่อนนำไปขายหรือซ่อม
นี้ก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
หากพบร้านที่รับซื้อพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือรายใดเนี่ย
มีพฤติกรรมแอบเข้าถึงหรือกู้ข้อมูลโดยไม่ได้รับความยินยอม
อันนี้แจ้งเบาะแสไปได้ยังสายด่วนนะคะ
หรือว่าจะแจ้งไปที่สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งห้า
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนื่องจากว่าเป็นความผิดร้ายแรง
อันนี้ในกรณีที่มันหลุดไปแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าก็
มีอาชญากรรมเยอะ

อาชญากรรมทางแบบว่าเทคโนโลยีตอนนี้มีเยอะมากบางที
แบบเล่นไลน์อย่างนี้ ทำได้
ไม่ต้องไปให้คนเก่งกู้เรายังกู้กันเองได้เลย
ดังนั้นเอาข้อหนึ่งไม่บันทึกคลิปไม่ต้องถ่ายภาพลับ

อะไรที่เป็นเรื่องลับของคุณก็เก็บไว้แบบที่ในใจอย่างเดียวพอ
แต่บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกถ่ายก็มีนะ
โดนแอบถ่ายแบบนี้เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
ต้องเอาโทรศัพท์มาหมั่นล้างอะ ต้องระวังตัวนะ

ถามพี่ผัดไทยหน่อยครับไปฉีดหน้าคลินิกไหนคะ

วิดกลับมาใช้บริการได้เหรอ

แม่ก็มีหมอหนุ่มคนเดียวนี่แหละ
คนตามหาพี่ตู่นันทิดาว่าพี่ตู่อยู่ไหนกัน

บอกอ้าวบางคนบอกมีกระแสมีคอนส่งคอนเสิร์ต

เรียกว่าตอนนั้นเราจำกันได้อยู่ข่าวหนึ่งก็คือที่สมุทรประการที่แบบว่าลูกเขานั่งเฝ้า
จนแม่เขาเป็นโควิดติดโควิดจนแม่ตายแล้วก็เด็กสองคนก็เลยกลายเป็นเฮ้ยแม่เขาก็สั่งว่าลูกเขาบอกว่าจำไว้นะลูก
มันก็เป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องเนี่ยภาพนี้เราเชื่อว่าหลายคนจำมาได้ตอนโควิดระบาดที่สมุทรประการ นะครับ
ก็คือน้องกระปุกกับน้องออมสินเขาสูญเสียแม่เพราะแม่ติดโควิดเนี่ยนะ
แม่เขาก็จากไปเพราะโควิด๑๙
ล่าสุดน้องเพลงนะฮะชนธิดาได้เผยภาพครอบครัว
ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีหลายหลายท่านพิมพ์มาถามถึงข่าวข่าวของของสองสองน้องเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้น้องทั้งสองคนได้ย้ายมาที่บ้านแล้วค่ะ
โดยก่อนหน้านี้น้องทั้งสองคนเนี่ยต้องไปอยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็ก
ในครอบครัวสมุทรประการนะที่จังหวัดสมุทรประการเนี่ย
ซึ่งในเดือนสิงหาคมเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเคยสัมภาษณ์
แล้วก็พูดคุยกับทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่
กับทางเราว่าขออนุญาตไปดูบ้านและครอบครัวอื่นด้วยเช่นกัน
โดยเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมาเมื่อพิจารณาทุกบ้านอย่างครบถ้วนแล้ว
ต่อมาเขาก็รับเลือกนะฮะให้บ้านของน้องเพลงเนี่ย
เป็นคนอุปถัมภ์น้องกระปุกกับน้องออมสิน

เด็กผู้หญิงด้วยไงเราจะห่วงเนอะ

เท่าที่แบบว่าได้ยินพี่เอกเขาจะส่งให้น้องเรียนให้สูงที่สุด
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ขอให้ได้บุญเยอะเยอะเลย

แม่เขาเสียชีวิตปุ๊บแล้วเราจะไปเอาลูกเข้ามาเรียนได้ไม่ได้เลย
เขาก็ต้องทำตามที่แม่เขาสั่งไว้ก่อนว่าเด็กเนี่ยจะต้องกลับไปที่บ้าน
เลี้ยงเด็กถูกต้องไหมครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ
ก็ต้องทำเรื่องขอเข้าไปพี่ตู่เขาทำเรื่องแต่วันนั้น
ขั้นตอนเนอะจ้ะอ่ามาค่ะอันนี้ขี้คลายนิดนึงนะคะ
เขาบอกว่าสมุยเนี่ยก่อนหน้านี้เงียบนะไม่มีนักท่องเที่ยวอย่างที่เราทราบ
ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้วันนี้เนี่ยนะคะ
น้องไอซ์อภิษดาทำทะเลเดือดเลยค่ะ โอ้โหแซ่บมาก
ให้คุณผู้ชมดูดูรูปเอาแล้วกันเนาะเขาบอกใส่บิกินี่นะคะแล้วก็ลงนี่นะ
เขาบอกไม่มีใครดูวิวนะ ดูชุดมีหลายชุดด้วย
นางยาวหุ่นนางยาวหุ่นนางเหมือน เตะบอลด้วยนะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ได้มาง่ายนะ
น้องไอซ์นี่ออกกำลังกายเยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเคยไปเจอตามฟิตเน็ตน้องออกกำลังกายเยอะมาก
ช่วงนี้ถ้าใครสนใจอยากจะไปเที่ยวสมุยก็เชิญได้เลยเนาะ

แล้วเขาเตรียมพร้อมนะเขาจะไปอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีห้า

ไปไหมไปไหมเอาไปเลยไม่ใช่นะโอ้เขาเตรียมตัวนะแม่เพราะต้อง

โห รถเมย์รถเมย์ไทย เนี่ยดูดิ หุ่นแบบ

ทุกอย่างยาวขายาวแขนยาวนางโชคดีตรงนี้แหละ
แล้วนางเป็นคนที่มีวินัยในการออกกำลังกายเยอะ
มากค่ะมีมาก
แต่เวลาไปก็คือภาพที่เห็นมาคือนั่นคือสนุกสนานนะ
แต่คือที่จริงพี่ไอเขาชอบแบบ

บางทีแบบไอ้ตัวอะไรมันนั่งกัดนางเต็มไปหมดเลยนะ

เราก็เฉยแล้วก็แบบเหมือนปลงแล้วก็แบบ
เอาจริงไหม นางเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนจะเซ็กซี่ดูอย่างงี้ใช่ไหม เขากัดไปอะไรอย่างเงี้ย
ถึงเวลาปุ๊บอะแต่ภาพที่ฉันจำนางคืออะไรป่ะ

คือใส่ชุดขาวเป็นยายเพลิงอยู่ตามสถานปฏิบัติธรรม
จริงนางอยู่อย่างนั้นจริงนะชีวิตจริงของนางเป็นอย่างนั้นนะ
อุ้ยหุ่นดีหุ่นดีต้องมีวินัย
ใช่ใช่ถูกไม่แล้วก็ต้องมีโครงดีด้วยแหละอย่างเรามี
อย่างฉันไปวีวิไดให้ตายไงก็กลมอะ
แล้วแต่โครงของนางมันเพลียวหมดน่ะ ว้ามันทำได้อยู่

ให้แฟนถ่าย ถ่ายให้หนูใช่ไหม ไม่ให้แฟนหนูมาถ่าย

ปิดเบรกกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า

นี่เราชอบมากคือพี่มดดำเหมือนหิวข้าวอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีโดยประมาณนี่
ย่างข้าวเหนียว แต่นี่ก็จะเก่งเรื่องเอาข้าวเหนียวแต่นี่เป็นคีนัว เป็นข้าวเหนียวคีนัวแล้วก็
หลังจากที่มีอาการป่วยเป็นโควิด

ยังคงต้องใช้ออกซิเจนแรงดันสูง
เพราะว่าเชื้อกินปอดกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่มอด้วยนะคะ
ขอเป็นกำลังใจส่งไปนะฮะ
แน่นอนเตรียมรับฝนรับมือพายุกันนิดหน่อย ขอให้พายุมันเบาตัวลงแล้วกัน นะครับขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนให้ร่วมฝ่าพายุครั้งนี้ไปด้วยกัน ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ